ไปดูการหยอดมุกของประธานคณะกรรมการ

ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันครับ

พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน

พิจารณาวินัยและมารยาท

เมืองทองกับท่าเรือ
ซึ่งเมื่อท่านได้เผยบทลงโทษเสร็จเรียบร้อย
สงสัยกลัวงานจะจบเร็วเกินไป
เลยถามนักข่าวกลับแบบนี้

แถมก่อนจากยังมีแอบฝากอีกหนึ่งมุก
ที่ยืนยันความยุติธรรมของคำตัดสิน

ดูหน้าเหมือนจะมั่วแต่ไม่มั่ว
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ